คุณผู้ชมมีคำถามมาถามคุณผู้ชมและคุณสุภาษารานะคะ
น้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมมีกี่กรัม

คุณตอบแบบนี้อย่าไปเข้าใกล้อาจารย์คนนี้นะ

คุณผู้ชมอาจารย์คนหนึ่งถามคำถามนักเรียนแบบนี้
น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมมีกี่กรัม

เรียกเด็กมาค่ะแล้วก็ล็อกคอนะคะ
ตบเด็กไปหลายครั้งค่ะแต่ว่าคลิปมันสั้น

กลัวว่าครูจะจับได้ไงก็เลยถ่ายมาสั้น
แต่ในคลิปเนี่ยมันเห็นครั้งเดียวแต่

หลายครั้งนะว่ากันว่าแบบนี้
คุณผู้ชมทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผู้ปกครองให้ข้อมูลนะคะ
ครูคนนี้เป็นครูเกษียณอายุไปแล้ว
แต่มารับจ้างเป็นครูผู้ช่วยสอน

ปรากฏว่าพอโรงเรียนเรียกครูเข้าไปพบ
ครูบอกกับพอบอกว่า
ตบไปแค่ครั้งเดียว ผอ.ก็เลยทำได้เพียงว่ากล่าวตักเตือนครูที่ก่อเหตุ
พร้อมทั้งจะนำเรื่องเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือ
บ่ายของเมื่อวานนี้ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ
ไปพบนายประสานเลือดทหารผอโรงเรียนอรัญญประเทศ
แล้วก็นายบินนรงศรีจันทร์ครูอัตราจ้างสอน
ซึ่งเป็นครูที่ปรากฏในคลิปนั่นแหละพร้อมกับเพื่อนนักเรียน
เดินทางไปที่บ้านของเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีเป็นนักเรียนชั้นม สอง ที่ถูกทำโทษ
วันนี้เนี่ยน้องไม่ได้ไปเรียนนะคะเพราะน้องบอกว่าอาการที่ปวดขา
เนื่องจากว่าเล่นกีฬามันยังปวดอยู่ก็เลยไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะ
น้องเล่าบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณครูถามว่าน้ำตาลทรายห้าสิบกรัม
มีจำนวนขนาดไหนพอดีมีเพื่อนนักเรียนหญิงพูดว่าห้าสิบกำมือ
ตนก็เลยตอบไปตามเพื่อนผู้หญิงถูกครูเรียกไปทำโทษตบปากหนึ่งครั้ง
ตอนนี้น้องบอกว่าไม่ติดใจแล้วก็ไม่โกรธคุณครูแล้วนะคะ
แล้วครูถามว่าน้ำตาลห้ากรัมขนาดไหน แล้วก็มีเพื่อนฝั่งขวาพูดว่ากรัมห้าสิบครั้ง
ผมก็พูดเบาๆพูดตามเขาครับ คุณครูเลยเรียกไปสอบถาม ครับ
เลยถูกทำโทษ คุณครูทำโทษไปกี่ครั้งครับน้องครับ ครับ
หนึ่ง มั้งครับ ครับ หนึ่งครั้ง เออ โกรธคุณครูไหม อืม หายโกรธแล้วครับ
ตรงหนูเจ็บที่ตรงไหนบ้างไหม หายเจ็บแล้วครับ หายเจ็บแล้วนะ
สำหรับคุณครูที่ปรากฏในคลิปนี้นะคะชื่ออาจารย์บินนรงค์ศรีจันทร์ชี้แจงออกมาแล้วนะคะ
บอกว่าตัวเองก็เสียใจกับคลิปที่เกิดขึ้นไปนี่นะคะจริงแล้วในวันเกิดเหตุกำลังสอนนักเรียนอยู่
ได้ยินเหมือนกันว่ามีนักเรียนหญิงคนหนึ่งเนี่ยพูดแซวก่อนตอบน้ำตาลเนี่ยที่บอกว่ามีห้าสิบกำมือเนี่ยนะ
และช่วงที่สอนเนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้ที่ถูกทำโทษอะ
ได้นำคำพูดของเด็กนักเรียนหญิงที่พูดแซวขึ้นมาเนี่ยตอบออกมาจริงๆ
ซึ่งโดยรวมแล้วมองว่าการกระทำของนักเรียนมันไม่เหมาะสมในห้องเรียน
ก็เลยเรียกออกมาทำโทษยืนยันว่าตบไปหนึ่งครั้งเท่านั้นเองค่ะ
ชุดหนึ่งอยู่หน้าห้อง แล้วเขาก็ เด็กผู้หญิงนั่นน่ะเด็กคนนั้นแหละ
เขาก็ พูดตะโกนขึ้นมาในห้อง ในห้องเรียนที่เด็กกำลังรายงานอยู่
เราก็ถามเด็กผู้หญิงว่าทำไมถึงพูดงั้นเด็กผู้หญิงก็บอกชี้ว่า
เนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนพูด เราก็เรียกเด็กผู้ชายคนนี้ออกมา
เพราะว่าเราไม่อยากเรียกเด็กผู้หญิงมาทำโทษ เรียกเด็กผู้ชายมาใช่ไหม
ครูเรียกเธอออกมาพอเรียกเธอออกมาแล้วครูก็บอกอย่างนี้ต้องต้องตีปะใช่ไหม
แล้วครูก็ทำอย่างนี้แบบคล้ายเราปามเด็ก
ยาทาแผลที่ไปเล่นบอลล้มใช่ไหม เขาก็ไม่ได้นั่นอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรไง

ที่เขาถ่ายลงคลิปเขาก็เขาก็ถ่ายผมก็เห็นไม่ใช่ไม่เห็นนะ
แต่ผมก็ไม่ได้ติดใจเขาแล้วก็ไม่ได้ว่าว่าเขา คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ทุกฝ่ายเขานัดมาเคลียร์ใจเขาคุยกันแล้วนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องที่ถูกตบเนี่ยก็บอกว่า ไม่ติดใจเอาความแล้วค่ะ อืมค่ะ